ไอ้โฉมหน้าที่ผมบอกตัวที่มันคลั่ง
ตำรวจสพทัพทันครับตรวจสอบควายมันชื่อเจ้าโหนกนะ
โหน่งนี่ตัวผู้อายุห้าถึงหกปีได้คลั่งครับ
ควิดนะฮะควายตัวผู้ของเพื่อนบ้าน
แล้วก็ไล่ควิดเจ้าของควายไล่ควิดญาติพี่น้อง
เหตุเกิดที่บ้าน หนองย่าไซนะหมู่สามตะบนทัพทัน
อำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานีมีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่คนด้วยกันครับ
ทั้งหมดเป็นพี่น้องนามสกุลเดียวกันหมดเลย
สาหัสด้วยสามคนคุณผู้ชมก็คือ
นายธีรพงศ์เทียมจันทร์อายุห้าสิบเจ็ดปีคนนี้นะครับ
คนที่ไส้ไหลที่ผมบอกนางประหยัดเทียมจันทร์อายุหก
คนนี้ถูกควายควิดตรงลำคอ นายวัญชัยเทียมจันทร์อายุหกสิบนะครับ
เจ้าของควายถูกควายควิดแขนกับขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอุทัยธานีทั้งหมดฮะ
มีแผลถลอกแต่หมอให้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก่อน
สังเกตอาการก่อนข้างในช้ำหรือเปล่า
นายจักริจสาวพัฒน์อายุยี่สิบปีครับเพื่อนบ้าน
เล่าบอกว่าได้ยินแล้วล่ะคนร้องขอความช่วยเหลือก็ออกมาดู
โอ้โหไอ้โหนกไอ้โหนกคือควายคุณผู้ชม
โหนกมันคลั่งมันไล่ควิดเจ้าของไล่ควิดพี่น้องนะฮะ
ก็กำลังอยากจะไปแยกควายเพื่อนบ้านออกด้วยที่ผ่านมา
โหนกเนี่ยเคยไล่ควิดเจ้าของมาแล้วนะแต่หนีทันฮะ
หนูก็ได้ยินเสียงเขาเจลเจ้ากันแล้วหนูก็นึกว่าเขาทะเลาะกัน
ก็วิ่งมาดูที่ไหนได้เขากำลังจะแยกออกจากกัน
ตัวนอกมันก็จะพยายามจะควิดใช่

ใช่ใช่เขาจะไปห้ามแล้วทีนี้
ไอ้ตัวนั้นพอเขาจะไปห้ามออกตัวนอกกันนะ
มันก็คุยเลยลอยเลยหนูเห็นอะ
แล้วทีนี้พอผู้หญิงคนนั้นลอยแล้ว
พอล่วงไปแล้ว อีกคนนึงก็เขาอยู่ตรงตรงในคอก
ทีนี้ก็อยู่ในมุ้งอะนะทีนี้มันก็ไปควิด
มันเห็นก็ควิดติดคอกเลยคนผู้หญิงอะนะ
โดนตรงคอเขาก็รีบไปโรงพยาบาล
แล้วทีนี้พออีกคนนึงมาขี่รถมาจอดเลย

ถือไม้ไปอันหนึ่งแล้วก็จับเชือก
จับเชือกทีมันก็หันมาควิดไส้ไหลเลย
นายสะอาดชาญกิจกันนะครับ

ท่านบอกว่าโอ้โหเห็นแล้วควายมันคลั่งมากเนี่ย
ก็เดินวนเวียนวนเวียนอยู่นอกคอกนะครับ

นี่คืออะไรครับคุณผู้ชมครับนี่คือ
ปืนยิงลูกดอกยาซึม
อ่ายาซึมยิงแล้วมันจะซึม
โอ้โหแล้วตัวขนาดนี้ต้องใช้ยาซึมแค่ไหนล่ะเนี่ย

ใช่ฮะคือตามยุทธวิธีต้องทำให้เร็วที่สุดนะครับ

ลูกดอกปากก้นควายไปกี่ดอกนะฮะ
ก็ดักปักไปนะฮะหนึ่งดอก
แต่ต้องรอ สิบถึงสิบห้า นาทีนะ

แล้วคราวนี้ก็จับมันไปผูกไว้อยู่กับต้นไม้ใหญ่
ส่วนสาเหตุที่ควายมันคลั่งคุณผู้ชมครับ

เฮ้ยฉันนี่แหละจ่าฝูงฉันนี่แหละจ่าฝูง

พอแยกแม่ยิ่งหุดหงิดอยู่แล้ว

ว่าเนี่ยครับควายมันเป็นอุปนิสัยแบบนี้แหละครับ